ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุเศร้าสลดที่เกิดขึ้นกับนายจ้างในพื้นที่จังหวัดนครพนมนะครับ
เพราะว่าถูกลูกจ้างเนี่ยทุบศีรษะจนเสียชีวิต ส่วนภรรยาบาดเจ็บสาหัสนะครับ ค่ะ
ผู้เสียชีวิตคือนายปรีชาสุวรรณมาโจอายุห้าสิบหกปี
เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านคำพอกอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม
คือมันมีเรื่องหมูเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเกิดจากอะไรนะ
นายปรีชาถูกนายแหลดนะครับ อายุสี่สิบแปดปีเป็นชาวลาวที่เป็นลูกจ้าง
ใช้ไม้ทุบตีจนบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตหลังจากถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ที่อำเภอท่าอุเทนขณะที่ภรรยาของผู้ตาย
ชื่อว่านาง นางวนนะอายุห้าสิบเอ็ดปีก็บาดเจ็บสาหัสนะครับ
ตอนที่กำลังพยายามเข้าไปช่วยสามีจากการสอบสวนนะครับ
ทำให้ทราบว่าผู้ตายนั้นได้ว่าจ้างในแหลดลูกจ้างชาวลาวให้มาทำสวน
เลี้ยงหมูจ้างมาเกือบยี่สิบปีแล้วนะ
ผู้ตายนี่เป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยผู้ใหญ่บ้านบ้านคำพอกที่อำเภอท่าอุเทน
จ้างมาทำงานเพราะสงสารเห็นว่าเคยเป็นลูกจ้างทำงานให้เพื่อนบ้านแล้วตกงาน
ก็เลยจ้างไว้ต่อให้เลี้ยงหมูนะให้ทำสวน แล้วมามีปัญหากัน
เนื่องจากนายแหลดเป็นคนสติไม่ค่อยสมประกอบชอบเอะอะ
โวยวายบางครั้งก็พูดจาไม่รู้เรื่อง แต่มันก็ไม่เคยมีปัญหาถึงขั้นทำร้ายร่างกายกัน
จากคำบอกเล่าของพยานนะครับ เราทำเป็นกราฟิกจำลองนะครับ
เหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับวันเกิดเหตุผู้ตาย เดินไปที่คอกหมูที่อยู่ภายในสวน
จะเอาหมูที่เลี้ยงไว้ไปทำหมูหันให้ญาติ แล้วก็เจอกับผู้ต้องหาก็คือลูกจ้างของตัวเองอะ
อยู่แถวนั้นพอดี พอเห็นผู้ตายเดินมาที่คอกหมู
แหลดไม่พอใจหาว่าผู้ตายจะมาขโมยหมูที่เลี้ยงไว้โดยไม่บอกกล่าว
แล้วก็มีปากเสียงกัน ทั้งที่เขาเป็นเจ้าของบ้าน
เป็นเจ้าของหมูเป็นนายจ้างตัวเอง ผู้ต้องหาคว้าจอบทุบผู้ตายแบบไม่ยั้ง
ภรรยาผู้ตายพยายามเข้าไปห้ามก็โดนด้วยจนบาดเจ็บสาหัส
โชคดีมีเพื่อนบ้านเข้ามาช่วยไว้ทันนำส่งโรงพยาบาลทั้งคู่
แต่ว่านายปรีชาเสียชีวิต เรื่องนี้สร้างความสลดใจให้กับญาติพี่น้อง

เมียแกโดนตีตีแล้วแกร่วงลงในสระ
วิ่งขึ้นมาดูผู้ใหญ่แล้วก็มา แย่งจอบจาก คนร้าย
พอดีผมวิ่งวิ่งข้ามคลองมาผมตะโกนเรียกว่าเป็นอะไร
คนร้ายก็ วิ่งออกไป

ตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนถึงแก่ความตายแล้วก็บาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ตอนนี้นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครพนมเรียบร้อยแล้ว